คุณผู้ชมครับมีคนคนหนึ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
เฮ้ยตกอกตกใจไปเจอกับตัวตัวนี้ต้องทำยังไงดีล่ะเนี่ย
บุญบาปมากเกิดมาสวยเจ้าหญิงดิสนีย์หนึ่ง
สัตว์รายล้อมตัวมากมึงดู
น้องตัวเล็กตาหมูตาหมีมาก

เหตุการณ์จริงไม่ใช่ตัวแสดงจ้า
วิ่งสิมึงรออะไรล่ะ
เป็นไง ทำไงดีทำไงดี
ร้องไห้ คุณทำไงอะ เอาเหรอ
ขี่มาแล้วด้วยเหรอ ก็คืออยู่ข้างกันมาพักนึงแล้ว เออใช่ จะเล่าให้ฟัง
คือเรื่องของเรื่อง คนคนนี้เขา ขี่มาสักพักหนึ่งแล้วเหตุการณ์จริงไม่ใช่ตัว แสดงจ้า
แล้วเขารู้สึกว่าเหมือนมีตัวอะไรมาเกาะขาเขา
เขาเลยจอด พอจอดปุ๊บก็เจอโอ๊ย
เพื่อนร่วมทางที่ไม่ได้รับเชิญ
ตุ๊กแก่ครับตัวเบลอเทอร์เลยครับ

เอางี้ เจ้าของ รถ มอเตอร์ไซค์คนที่ขี่มา ก็ไม่รู้ ทำไง เหตุการณ์ จริงไม่ใช่ตัว แสดง จ้า
มันเป็นสัตว์ที่ไม่มีทิศทางในการเดินทาง
คือคุณจะไล่ทางนี้มันจะไม่ไปทางนี้
มันอาจจะย้อนหาคุณก็ได้
คุณเข้าใจใช่ไหมคุณผู้ชมเข้าใจดิฉันใช่ไหม
มันคือสัตว์ที่มันไม่มีทิศทางว่ามันจะไปตรงข้างหน้า
คือมันจะเดินถอยหลังเดินหน้าเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอะ
เอางี้เอางี้เอางี้ไปดูกันหน่อย
หลายคนบอกเป็นห่วงว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า
หรือน้องตุ๊กแกกลับยังไงเธอตอบว่าเอาล่ะ
ติดรถเก๋งคันข้างกลับมาเฮ้ย
อย่างนั้นเลยเหรอเอาแต่ส่วนใหญ่ถามหาไง
รถทะเบียนมันเป็นยังไงกันล่ะ
เธอบอกไม่รอช้าเอางี้ทำคลิปตอบมันทุกคำถามเลยครับ

คือไม่คิดเลยว่าเรื่องนี้มันจะเป็นประเด็นดราม่าขนาด

คือดูไปดูมาเฮ้ย

เจ้าตุ๊กแก่ผู้ชายมันเกาะตามไปใช่ไหมล่ะ

พอน้องเขาขับมอเตอร์ไซคันนี้กลับมาบ้าน
เอ้าตุ๊กแก่สาวน่าจะเป็นผัวเมียกัน
มาตามหา โผล่ออกมา ผัวฉันไปไหนแก
ผัวฉันไปไหนแก
เหรอมาถามแบบนี้ โอ้ตายแล้วสะเทือนใจ ไม่คิดเลย ใช่

เลยว่าเราจะเล่าเรื่องตุ๊กแกเป็นตุเป็นตะได้ขนาดนี้
เขาคาดการณ์แบบนั้นนะมันจะจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้